คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นการเมืองกันหน่อย ละกันค่ะครับ อ่าฮะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจะจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหม
เราอยากรู้ท่าทีของสามป
พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทย์แล้วก็บิ๊กป๊อกด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง
แล้ววันนี้คุณประชุมคอรมอใช่ไหม
เจอทั้งสามปอเลยค่ะ
ปมาแล้วบิ๊กตู่ลั่น

อยากให้คุณผู้ชมฟังจังหวะตอนนั้นตอนที่นักข่าวมาเจอแล้วนะ
แล้วนักข่าวสวัสดีค่ะนายก

นายกเป็นไงบ้างคะ

ประโยคเดียวสั้นที่ตอบกลับมานะคุณผู้ชม
ถอดหน้ากากให้เห็นหน้าชัดเลยนะ
ใช่ค่ะแหมนักข่าวก็ตะโกนถามเนอะ
นายกคะ นายกเป็นไงบ้างครับ

เดี๋ยวคำถามกับคำตอบสอดคล้องกันไหมฮะ

อันนั้นหมายถึงด้วยความห่วงใยในการถาม
ท่านเป็นไงบ้างหลังจากการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว

ท่านนายกเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมรู้สึกยังไง
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่นักข่าวคาดหวังไงว่านายกจะตอบมา
ยังไงว่าเดี๋ยวมีการประชุมกันอะไรก็ว่าไป

เหรออ๋อนายกเป็นยังไงบ้างครับกับนายก

ก็เป็นนายกอยู่คำตอบของผลเอกประยุทธ์นะฮะ

พลเอกประวิทย์รองนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามนะ

ว่าได้คุยกับพลเอกประยุทธ์หลังจากที่ผลการเลือกตั้งออกมาหรือยัง
แล้วก็ปฏิเสธการตอบคำถามด้วยว่ามีการคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับ
อะไรนะจะไปคุยกับพักเพื่อไทยไหม

จะไปอยู่ฝั่งพักร่วมรัฐบาลหรือเปล่า

ใช่ ปปิดปากวันนี้ ปปปปปิดปากนะฮะ
อีกปหนึ่งค่ะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาบิ๊กป๊อกนั่นเองค่ะ

เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมลองฟังดูว่าพลเอกอนุพงศ์จะตอบว่ายังไง
ครับ ผมก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้ว ได้ได้ให้กำลังใจท่านนายกยังไงบ้างไหม ยังไม่ได้เจอเลย ทางการเมืองท่านจะไปต่อไหมครับ ทางการเมือง บอกไปตั้งนาน

เท่าที่นับดูเมื่อเช้านี้ก็แบบเช็คชื่อดูสิบสี่คน
คนที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือใครรู้ไหมฮะ
ทั้งคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ที่ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
รับผิดชอบความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้ง
และอีกคนคือ คุณอนุทินชาญวิรากูล

หัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
ท่านลาไงคุณเป็นหนึ่งในสิบสี่รายชื่อที่ลาการประชุมคอรมอในครั้งนี้นะฮะ

ก็มีวาระสำคัญอาทิเสนอจังหวัดเจ้าภาพ
จัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ปี หกแปด นะฮะ
แล้วก็กีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่สิบสามนะครับ
ในปีหกแปดเช่นเดียวกันนะครับ